เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยพูดถึงเรื่องการกันแกล้งกันอะไรแบบนี้คุณผู้ชม
นึกย้อนไปคุณชนะตอนคุณเด็กสมัยเรียน
เป็นไงจะมีคนอยู่สองประเภท
คือหนึ่งชอบแกล้งคนอื่น
กับสองมักจะถูกคนอื่นแกล้ง
ดิฉันว่าคุณชนะเนี่ยเป็นประเภทหนึ่งแน่นอน
ถ้าเกิดว่าคุณชนะคะคุณจะไปแกล้งใคร
คุณดูดีนะเพราะแกล้งผิดชีวิตเปลี่ยนนะจ๊ะ

ป๊าบโดนไปสักสามป้าบเนี่ยพอไหม
นี่ผลจากการที่แกล้งเพื่อนไง

คนที่สองตกใจผ่านไปคนที่
คนที่สี่ครูมา
ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้เจ้าหนูคนนั้นเป็นยังไงนะคะ
นี่ค่ะเอามาให้ดูกันเป็นเรื่องขำไม่ดราม่านะ
คุณครูท่านนี้คือคงไม่ได้คิดอะไร
เขาอาจจะเป็นการถ่ายคลิปเล่นกันกับเด็ก
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ครูกับเด็กเขาก็สนิทกันนะใช่ไหม
อย่างคุณชนะตอนเด็กคุณมีวีรกรรมอะไรบ้างไหม?
ไม่มีนะเอาจริงๆผมก็เป็นเด็กเรียบร้อยคนหนึ่ง
ในตอนที่ผมเรียนอนุบาลอยู่เนี่ย

คุณชนะเขาเป็นเด็กน่ารักมากเด็กไม่เคยแกล้งเพื่อนเลย
เคยแต่ฉี่ลงมาจากชั้นสองฉี่ลงระเบียงมา
ค่ะนั่นแหละเป็นเรื่องน่ารักน่ารักที่คุณแม่เล่าให้ฟัง ใช่ไหมคะคุณแม่ โอ้โห

คุณทำอย่างนั้นเนี่ยมันก็เดือดร้อนคนอื่นอยู่นะ
เขาไม่ได้แกล้งคนอื่นไง เลยอะแต่คนอื่นเดือดร้อน

บางทีบางเรื่องเนี่ยนะเราเล่ากันสองคนก็ได้
ไม่ต้องมาเล่าในรายการสดให้คนทั้งประเทศเขาได้ฟัง
เผื่อเขาอยากรู้ว่าคุณเป็นคนยังไง

จะได้ดูว่าเด็กแต่ละคนมีวิรกรรมอะไรบ้าง